พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของธงไตรรงค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
และกำลังจะกลายเป็นทงไตรรงที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะคะ
ซึ่งชาวจังหวัดเชียงรายได้ร่วมกันเป็นสักขีพยาน
สำหรับพิธีบันทึกขนาดธงไตรรงค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก

ความกว้าง สี่สิบสอง เมตร ยาว หกสิบสาม เมตรนะคะ
ถูกยกขึ้นเสาด้วยเครนขนาด ยี่สิบห้า ตัน สาม คันค่ะ
โดยอุปกรณ์โลหะและเชือกสลิงที่แข็งแรงนะคะ
สำหรับธงชาติผืนนี้เป็นธงไตรรงค์ที่สมบูรณ์แบบ
นี่คือธงชาติไทยที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ
งานนี้จัดขึ้นที่บ้านดอยศรีแก้วตำบลป่าศัก

โดยทางจังหวัดค่ะได้จัดพิธีเชิญคณะสงฆ์จากคณะภาคหก
และคณะสงฆ์นานาชาติจากประเทศต่าง
ตัวแทนจากมูลนิธิทั้งในและก็ต่างประเทศ
กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรภาคประชาชนต่าง
เข้าร่วมประมาณ หนึ่งพัน คน

โดยก่อนที่จะยกทงขึ้นทั้งหมดได้ร่วมกันยืนตรง
เพื่อถวายความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และได้ร่วมกันร้องเพลงชาติไทย
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมอบใบรับรองสถิติ
ให้พลเอกอมรฤทธิ์แพทย์เจริญ
ที่ปรึกษาประจำผู้ดำรงตำแหน่งในคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

แล้วก็เป็นตัวแทนผู้จัดทำเพื่อประกาศให้รับทราบต่อไปค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีการจัดแสดงธงไตรรง

เห็นภาพเล็กนิดเดียวเองเล็กกว่าเม็ดข้าวสารอีกนะฮะ

เป็นทงชาติที่มีขนาดเล็กกว่าเมล็ดข้าว
แล้วก็ใกล้เคียงกับเข็มเย็บผ้าด้วย

นำไปพิจารณาเปรียบเทียบกับทงทั่วโลก
เพื่อเปรียบเทียบสถิติต่อไปนะคะ

โครงการทงชาติไทยผืนใหญ่บอกว่า
ที่ดินที่มีการจัดแสดงทงชาติไทย
ผืนใหญ่ที่สุดในโลกครั้งนี้มีพื้นที่ เจ็ดร้อย ไร่

ในอนาคตจะมีการพัฒนาพื้นที่นี้

โดยเชื่อว่าจากนี้จะมีประชาชนเดินทาง
ชมทงชาติไทยที่ใหญ่ที่สุดในโลก

ไปจนถึง ยี่สิบหก กันยายนปีหน้าค่ะ
เมื่อเปรียบเทียบกับขนาดของคนแล้ว
เล็กนิดเดียวเอง เห็นชัดเลยนะครับ